ชาวบ้านโวยค่ะ โรงงานแปรรูปไส้เดือนเพื่อการส่งออกนะคะ สร้างความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะคุณผู้ชม ส่งกลิ่นเหม็นเป็นบริเวณกว้างนะคะ
ขณะเดียวกันยังกระทบต่อสุขภาพคุณภาพชีวิต และก็ความเป็นอยู่ และที่สำคัญกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงของอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เกษตรวิสัยเจ้าหน้าที่ด้านสิ่งแวดล้อม
มีการลงพื้นที่ในการตรวจสอบโรงงานรับซื้อ
และแปรรูปไส้เดือนตากแห้ง
จำนวนสองแห่งจากทั้งหมดห้าแห่งค่ะ

หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยมีการร้องเรียนว่า
โรงงานนี้ส่งกลิ่นเหม็นมากแล้วก็กระทบต่อชุมชนโดยรอบนะคะ
มีการปล่อยน้ำเสียลงในระบบระบายน้ำ
เบื้องต้นก็พบว่าโรงงานแห่งแรกที่เข้าตรวจสอบ
ไม่มีการยื่นเรื่องให้ตรวจสอบระบบด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม
ไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียไม่มีบ่อกักเก็บของเสีย
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการสั่งปิดชั่วคราวไว้ก่อนนะคะ
เนื่องจากว่าส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศใต้น้ำ
ส่วนโรงงานแห่งที่สองที่เข้าตรวจสอบนั้นค่ะ
ยังไม่ได้มีการสั่งปิดนะคะแล้วก็ยังคงเหมือนกับตรวจสอบดูเบื้องต้นเนี่ย
ทราบว่าโรงงานแห่งที่สองที่ตรวจสอบเนี่ย
มีการรับซื้อแล้วก็ผลิตตัวไส้เดือนเนี่ยเหมือนกับไม่เยอะมาก
วันวันหนึ่งก็จะรับซื้อไม่เกินห้าร้อยกิโลกรัม
แล้วก็โรงงานแห่งนี้เปิดมาไม่ถึงเดือน
มีปริมาณไส้เดือนน้อยคาดว่าจะสามารถจัดการและก็ป้องกันได้นะคะ
โดยหลังจากนี้ค่ะปลัดอำเภอก็จะมีการนำปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เข้าที่ประชุมกับทุกฝ่ายเพื่อเป็นการหารือกันอย่างรัดกุมนะคะ
แล้วก็พิจารณาว่าจะอนุญาตให้โรงงานทั้ง ห้า แห่ง
ในพื้นที่อำเภอกเกษตรวิสัยเนี่ยดำเนินการต่อหรือไม่
แล้วก็จะมีมาตรการในการรัดกลุ่มเข้มงวด
ที่ไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนโดยรอบอย่างไรได้บ้างค่ะ